อีกหนึ่งประเด็นคุณผู้ชมจานิวขึ้นโรงพักอีกแล้วนะ
แต่ว่าก็คืออย่างที่บอกไปไม่ได้ขึ้นไปว่าโดนรวบตัวหรือโดนอะไร
เขาโดนทำร้ายร่างกายขึ้นไปในฐานะผู้เสียหายค่ะ
ล่าสุดบอกเลยว่าจะแจ้งความเอาผิด
ข้อหานักนะคือพยายามฆ่ากับกลุ่มผู้เกาะเหตุ
ซึ่งก็เชื่อว่าการลอบทำร้ายร่างกายที่เขาโดนเนี่ย
น่าจะเป็นการสกัดกั้นเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เขาทำอยู่
เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลังจากที่เขาไป
เหมือนกับว่าร่วมกิจกรรมตั้งโต๊ะ
รายชื่อให้สวไม่โหวตนายกรัฐมนตรีนะคะ
นายจตุพรพรมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.
และนายสันทนประยูณรัฐประธานกรรมการบริษัทพัฒนาตลาดใหม่ดอนเมือง
ก็เข้าไปเยี่ยมอาการของนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือว่าจานิวด้วย
เพราะว่าจานิวเองก็ถือเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ
เล่าคุณผู้ชมฟังก่อนว่าเมื่อสองวันก่อนเนี่ยจานิวถูกกลุ่มคนทำร้าย
เป็นกลุ่มคนที่ใช้ไม้รุมตีนะคะมาอาวุธครบมือเลย
ทำร้ายเนี่ยเขาบอกว่าเน้นที่ศีรษะหน้าแล้วก็ปากนะคะ
ซึ่งนายจตุพรไม่ได้มาเยี่ยมมือเปล่านะ
เอาพระเครื่ององค์ใหญ่ที่เคยห้อยคอมามอบให้จานิวด้วย
บอกว่าได้พระองค์นี้มาตอนเดินสายปราศัยนานแล้ว
ซึ่งพระองค์นี้เนี่ยสะดุดตาเพราะว่ามีขนาดใหญ่
ซึ่งตนก็ใส่อยู่ช่วงนึงค่ะ
เห็นว่าจานิวเองก็เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่
พระองค์นี้ก็เลยน่าจะเหมาะกับจานิวนะคะ
ส่วนจะศักดิ์สิทธิ์หรือช่วยให้แคล้วคลาดหรือเปล่าเนี่ย
นายจตุพรก็บอกว่าก็ทำให้เขามีชีวิตอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะ
ทีนี้นายสันทนาบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนมีสี
ก็เลยอยากจะเรียกร้องให้พลตำรวจโทษสุธิพงศ์วงปิ่น

สั่งการเพิ่มความเข้มงวดดูแลความปลอดภัย
แล้วก็เร่งจับคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะว่าที่ผ่านมาเหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยจับคนร้ายได้สักครั้งเลย
ผมขอบอกเตือนอย่างเป็นทางการ
กับ พวก เขียวอันธพาล เขียวรับงานและเขียวสั่งการ
ถ้าหากพวกคุณยังไม่หยุด
ปฏิบัติการหรือดำเนินการในลักษณะเช่นนี้
กับน้องๆที่เขาเคลื่อนไหวทางการเมือง
เราอยู่ในระบอบประชาธิปไตย
แม้อำนาจเผด็จการซึ่งกำลังจะหมดไป
ในอีกสองสามวันนี้ก็ตาม

ไม่ได้รู้เห็นไม่ได้เกี่ยวข้อง
พฤติการ การกระทำของพวกคุณมันชัดเจน

แมจิกสกินตลาดใหม่ดอนเมือง ตลาดใหม่ดอนเมืองนะครับ
มาที่ทีนี้ทางด้านของจานิวเองนะฮะ
เขาก็ไปไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊คด้วยนะเนี่ยฮะ

แต่ว่าสุดท้ายไปสะดุดเท้าสะดุดทางเท้าล้มครับ

แต่จะสั่งสอนจะตีที่อื่นบ้างไม่ใช่ตั้งใจตีแค่ศีรษะคือเอาง่ายๆคือถ้าเกิด
สั่งสอนเขาว่าตีตรงอื่นแต่ถ้าเกิดตีหัวเนี่ยมันคือกะให้ตาย
เน้นตีที่หัวตีที่หน้าตีที่ปากแล้วเป็นไม้พลองนะคะ
สุดท้ายคือจะแจ้งความเอาผิดฐานพยายามฆ่าด้วย
คือจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับจานิวครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ตอนนี้ฝากฝั่งของพักอนาคตใหม่ก็ดีพักเพื่อไทยก็ดี
หรือหลายพักก็ดีเขาเองเนี่ยแม้แต่พักประชาธิปัตย์นะ
โศกภักดิ์ประชาธิปัตย์ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
ทำนองคือประนามแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
มาดูพักอนาคตใหม่กันก่อนนี่ค่ะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะมีการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะ
ก็มีการโพสต์บอกว่า ก่อนหน้านี้เอกชัยหงกังวานจำได้ใช่ไหมคะ
เอกชัยหงกังวานโดนทำร้ายครั้งแล้วครั้งเล่า
ล่าสุดจานิวเป็นเหยื่อรายใหม่ความผิดเดียวของพวกเขาคือ
เรียกร้องถึงสังคมที่เป็นธรรมแม้ไม่มีต้นทุนทางสังคมไว้ปกป้องตัวเอง
อย่ารอให้ถึงคิวลูกคุณถึงเห็นว่านี่คือความอายุติธรรม
พอกันทีกับความป่าเถื่อนอมหิตของระบอบรัฐประหาร
แฮชแท็กสแตนวิทย์จานิวแบบนี้

เออแล้วล่าสุดเนี่ยอาจารย์ปียบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการพักก็ออกมาประนามเหมือนกันนะ
คือต้องบอกว่ามันเป็นความคิดเห็นต่างที่
จริงแล้วความคิดเห็นต่างมันคือสิ่งที่ทำให้สังคมเป็นสังคมนะ

ก็ตั้งคำถามถึงกรณีนี้เลยนะคะว่า
นี่เราจะปล่อยให้สังคมไทยเกิดภาวะที่ฝ่ายผู้กระหายอำนาจ
สร้างความรุนแรงอย่างไรก็ได้
เพื่อให้พวกตัวเองและกลุ่มของตัวเองได้อยู่ในอำนาจต่อไป
ไม่ว่าจะใช้วิธีการที่ป่าเถื่อนเลวร้าย
สังคมจะไม่เปิดพื้นที่ให้กับคนที่มีความเห็นแตกต่างมีที่ยืนเลยหรืออย่างไร
แล้วก็ทิ้งท้ายประโยคเอาไว้ว่าประเทศนี้อยู่ยากจริง
จริง จริงแล้วเรื่องของความเห็นต่างเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามในระบอบประชาธิปไตยนะคะ
แต่ทีนี้มันจะไม่สวยงามเพราะว่าคนมีอำนาจใช้อำนาจมาจัดการด้วยความรุนแรงไง
จริงประเทศไม่ได้อยู่ยากถ้าเกิดเรายอมรับในความเห็นต่างของทุกคน